เรื่องแรกคือเรื่องของเรื่องของภารกิจของสปม.
ขออนุญาตกลับเรียนว่าภารกิจสมนั้น
มีหน้าที่ในการที่จะดำเนินการ กำกับและสั่งการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในเรื่องของการบริการตามกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันและแก้ไข
สถานการณ์โควิดในส่วนที่รับผิดชอบ
ที่กล่าวว่าอัตรามีแสนนายเศษนั้นครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำลังตำรวจนะครับ
เพราะว่ามีกำลังตำรวจอยู่ในทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีกำลังอ่า
ทางกองทัพบกก็กำลังตามแนวชายแดนทั้งหมดนี้ก็คือเป็นกำลังที่
ส่วนใหญ่จะเป็นกำลังที่ปฏิบัติอยู่แล้วแต่ว่านำเข้าไปอยู่ในกรอบของสปม.
ในส่วนของเบี้ยเลี้ยงนั้นก็จะส่วนใหญ่แล้วงบประมาณนั้นจะเป็นเบี้ยเลี้ยงสัก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เลี้ยงก็จะมอบให้กับสำหรับเวลาที่ออกปฏิบัติงานเท่านั้นนะครับ
ที่ตั้งปกติก็จะไม่ได้รับ ก็เบิกก็คนละสองร้อยบาทต่อวัน
ส่วน สี่ร้อยยี่สิบ บาทนั้นก็คือพวกที่อยู่ในในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
นั้นตามที่ได้อภิปรายนะครับว่าก็เป็นการปฏิบัติตามครก.
ก็ไม่ได้สิทธิเรื่องของวันทวีคูณและก็ไม่ได้สิทธิย้อนหลังอะไรนะครับ
โรงพยาบาลสนามที่ว่านะครับก็ขออนุญาตกลับเรียนว่าในงบกลางนั้น
นอกจากลงไปสนามแล้วก็ยังนำไปเรื่องของสร้างห้องความดันลบ
ระบบออกซิเจนและสิ่งความอำนวยความสะดวกอื่นๆ
การตั้งโรงพยาบาลสนามนั้นไม่ใช่ว่ามีแต่เตียงอย่างเดียวนะครับ
ก็จะมีระบบที่จะเกี่ยวข้องระบบอากาศระบบสาธารณูปโภคสาธารณสุขต่างๆด้วยนะครับ
สำหรับเรื่องของตามแนวชายแดนที่มีเรื่องของการ งบประมาณเพิ่มเติม
ก็เป็นงบประมาณที่ ได้จัดกำลังไปเพิ่มเติมในจุดเส้นทางนะครับ
ที่ มีคาดว่าจะมีการลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพี่เลี้ยงเป็นหลัก
ขออนุญาตกลับเรียนเรื่องของเพิ่มเติมเรื่องของการจัดหารถ ผิดจุดฮะเครื่องบินลำเลียงขนาดกลาง
ที่ว่ากล่าวว่ามีส่วนต่างหนึ่งร้อยล้านบาทนั้น
ถือว่าเป็นเครื่องบินลำเลียงที่จะมีอเนกประสงค์นะครับ
ภารกิจอเนกประสงค์ที่จะใช้ในภารกิจวงเงินก็หมื่นผิดจุดห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาทเศษ
ก็คือไม่มีส่วนต่างแล้วครับเพราะว่าเบิกงบประมาณในในกรอบที่ได้รับอนุมัติ
จากคณะรัฐมนตรีคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ
นั้นก็ต้องเรียนว่าตรงนี้กองทัพบกได้พิจารณาแล้ว
เห็นว่าเนื่องจากว่า รถจำนวนที่มีอยู่นะสองร้อย สองพันหกร้อยกว่าคันนั้น
ได้ชำรุดประมาณนักพันคันเศษนะครับ
ก็จะทำอย่างไรที่จะ ปรับปรุงเดิมจะมีโครงการจัดหา
แต่ว่ากลับเรียนว่าในขั้นตอนด้านการจัดหานั้น
ก็จะมีของการคัดเลือกแบบด้วยนะต้องใช้ระยะเวลา
ซึ่งสถานการณ์ต่างนั้นอาจจะไม่เอื้ออำนวย
ก็ได้มีกองทัพบกก็มีแนวความคิดที่จะปรับปรุง รถที่มีอยู่
เพื่อให้ใช้งานได้ต่อไปอีกสิบปีนะครับ
การดำเนินการนั้นในการปรับปรุงก็เป็นไปตามที่ท่านได้กรุณา
ได้ให้อภิปรายไว้นะครับว่าในการดำเนินการนั้นก็
สรุปก็คือว่า ให้หน่วยของสมวุฒิเป็นผู้ปรับปรุง
ในวงเงินคันละสองล้านบาท
ถามว่าในการปรับปรุงนั้นมีมาตรฐานอย่างไร
ในการดำเนินการนั้นได้มีการจัดทำรถต้นแบบ
เพื่อเป็นมาตรฐานแล้วก็ได้มีคณะกรรมการของกองทัพบก
นั้นได้ไปทดสอบทดทดลองใช้ในภูมิต่างๆแล้ว
สามารถสามารถใช้งานได้ดีแล้วก็ได้ดำเนินการมาแล้ว
ถึงประมาณหนึ่งร้อยกว่าคันนะครับที่ใช้อยู่ในกองทัพบก
ก็เลยมีแนวความคิดที่จะปรับปรุง
เพื่อที่จะ ยืดอายุการใช้งานนะครับ
ก็จะทำให้สามารถที่จะ จัดหาได้เพิ่มเติมนะครับ
เพิ่มเติมเดิมจัดหา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คัน
เมื่อปรับปรุงแล้วก็สามารถดำเนินการได้ถึงสองร้อยห้าสิบเก้าคัน
ก็จะทำให้ไปทดแทนหน่วยที่ขาดอัตราได้อย่างมาก
ถ้าเกิดจัดหาใหม่ในตอนนี้ก็ประมาณคันละประมาณ แปดจุดสอง ล้านบาท
ในการดำเนินการกองทัพบกคิดว่าถ้าปรับปรุงได้อีกจำนวนสองร้อยหนึ่งคัน
ในการที่จะปฏิบัติการทางในในภูมิประเทศที่ยากลำบาก
และตอบสนองภารกิจได้มากขึ้นได้ได้มากกว่านะครับรถที่ รถที่
ท่านได้คุณากล่าวนะครับก็อย่างไรก็ตามในส่วนของการ
ดำเนินการตรงเนี้ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงผมก็ได้
กำชับนะครับหน่วยทั้งกองทัพบกที่ไปดำเนินการที่
จะไปปรับปรุงนั้นก็ขอให้คำนึงถึงเรื่องของกฎหมายระเบียบที่
ถูกข้องโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็จะต้องทำให้มีประสิทธิภาพ
ถามว่าในเรื่องของปรับปรุงไปแล้วแล้วชิ้นส่วนนั้นจำเป็นอะไร
เพราะว่ารถมีอายุการใช้งานประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
นั้นขออนุญาตเรียนว่าในการดำเนินการนั้นก็จะเป็นการซ่อมปรับปรุงโดย
ใช้อะไรโดยใช้ชิ้นส่วนที่มีในประเทศเป็นหลักนะครับ
นอกจากจะเสริมสร้างเรื่องของอุตสาหกรรมภายในประเทศแล้ว
ก็ยังสามารถจัดหาได้ทั่วไปอีกด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่อง เอ่อ
ที ห้าสิบ ที เอส จำนวนที่จัดหามาแล้วก็บอกว่ามีระยะที่สี่นั้น
มีมูลค่าเกินความเป็นจริงนั้นต้องขออนุญาตกลับเรียนว่า
สาเหตุที่เครื่องบินและอะไหล่ดังกล่าวมีราคาสูงกว่าเดิมนั้น
เนื่องจากว่าการจัดหาในระยะที่สี่นี้มีการเพิ่มอุปกรณ์สนับสนุนการบินนะครับ
ให้เครื่องบินมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับมีการจัดหาเครื่องยนต์สำรองเพิ่มเติม
ที่สำคัญก็คือว่าได้เพิ่มขีดความสามารถของระบบอาวุธที่แม่นยำนะครับ
จึงมี ส่งผลให้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนในภาพรวมก่อนนะครับ
ในส่วนของ ท่านพูดถึงโครงการของกองทัพอากาศสามโครงการ
ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านสมาชิกอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของโครงการของกองทัพอากาศ
เป็นของโครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศระยะที่เจ็ด
โครงการพัฒนา การป้องกันฐานที่ตั้งทางทหารกองทัพอากาศ และโครงการจัดหาวิทยุพื้นดินอากาศทั้งสามโครงการนั้น
ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านผู้อภิปรายนะครับว่าปัจจุบันนั้นยังอยู่ในระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยรับงบประมาณนะครับ
เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็จะต้องไปขอรับความเห็นชอบทางงบประมาณในเรื่องราคาแล้วก็ไปเรื่องของการดำเนินการขออนุมัติดำเนินการในเรื่องของจัดหาอีกนะครับ
ซึ่งในเรื่องของการดำเนินการนั้นท่านนายกรัฐมนตรีและว่าการกระทรวงกลาโหมได้เน้นย้ำนะครับให้หน่วย หน่วยรับงบประมาณก็คือกองทัพอากาศนั้นได้
รวมทั้งทุกหน่วยด้วยที่ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อจัดหานั้นจะต้องดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
โดยสรุปคือทั้งสามโครงการนั้นก็เมื่อดำเนินการแล้วก็เป็นกระบวนการขั้นตอนนั้นก็จะมีการตรวจสอบนะความถูกต้องนะตามข้อเสนอของของท่านผู้อภิปรายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องมีกระบวนการดำเนินการเพราะว่าตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ที่หน่วยรับงบประมาณนะครับ
ครับในเรื่องของเรือดำน้ำผมขออนุญาตกราบเรียนว่าในเรื่องเรือดำน้ำนั้นผมก็ได้เอ่อ
ชี้แจงในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะเมื่อครั้งอภิปรายครั้งที่แล้วต้องขออนุญาตที่จะกราบเรียนอีกครั้งนึงนะครับ
คืออาจจะใช้เวลาว่าเหมาะสมควรต้องขอรบกวนท่านสมาชิกนะครับว่า เรือดำน้ำนั้นถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญและมีขีดความสามารถนะครับในการที่คุ้มครองผลประโยชน์โดยรวมนะครับ

ประเทศมาเลเซียมีจำนวนสองลำ
ประเทศเมียนมาร์ก็ได้จัด ได้รับ
เรือดำน้ำเข้าประจำการแล้วหนึ่งลำนะครับ
ส่วนในส่วนของของเราประเทศไทยนั้นตามที่ทราบนะครับว่า

จัดหาไปแล้วอยู่ระหว่างของการการการสร้างเรือนะครับหนึ่งลำ
และอีกสองลำนั้นก็ในปีหกสามก็ได้รับได้รับ
ตามพระราชบัติงบประมาณหกสามให้ก่อนนี้ผูกพัน
แต่ว่าก็ได้ปรับนะครับไปในเรื่องของ พรบโอนงบประมาณไปแล้วนะครับ
ปีหกสี่นะครับก็ได้เสนอก็ได้กองทัพเรือก็ได้ตระหนักถึง
ความจำเป็นก็ได้ถอนความต้องการไปนะครับ
ในปีหกห้าก็เช่นเดียวกันนะครับตั้งไว้ส่วนหนึ่ง
ก็ได้กองทัพเรือก็ได้ดำเนินการนะครับชะลอโครงการไป
ออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของเหตุผลความจำเป็นต้อง
ต้องเรียนว่าในภาพของภาพที่แปดนะครับ

ท่านสมาชิกครับท่านประธานที่เคารพครับ
ประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ
เป็นจุดเชื่อมระหว่างแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ
ทั้งด้านอ่าวไทยทั้งด้านทะเลอันดามันนะครับ
มีพื้นที่ทางถึง สามแสนสองหมื่นสามพัน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับทางบกซึ่งมีประมาณห้าแสนแล้ว
ถือว่าในเขต ทางทะเลนั้นมีความ พื้นที่นั้นสองในสามของพื้นที่ทางบกนะครับ
ถือว่ามีความสำคัญ แล้วก็ในในพื้นที่ทางทะเลนั้นก็มีการอ้างสิทธิ์นะครับ
มีเรื่องของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสถานการณ์ที่หมู่เกาะทะเลจีนใต้
คงทราบดีว่าปัจจุบันนั้นสถานการณ์ในทะเลจีนใต้นั้น
ได้มีเรื่องของการแข่งขันกันในเรื่องมหาอำนาจค่อนข้างมากนะครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการของเรานั้นก็จะต้องเตรียมการ
กรณีที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นก็พร้อมที่จะรองรับสถานการณ์ได้
การดำเนินการต่างนั้นไม่ใช่เป็นการแข่งขันที่จะสะสมอาวุธหรืออย่างไรก็ตามนะครับ
แต่สำคัญก็คือว่าเราต้องมีเครื่องมือเราต้องมียุทธปกรณ์ที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ
แล้วก็คุ้มครองการขนส่งทางทะเลและความมั่นคงทางทะเล
และความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาคด้วย
เรื่องของเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการส่งออกอาวุธเป็นหน่วยของรัฐบาลจีน
มีมีเรื่องของข้อตกลงต่างนั้นก็ได้กลับเรียนว่า
ในการดำเนินการในการจัดทำนั้นก็ได้มีการ สอบถามทั้งกระทรวงการต่างประเทศ
ทำงานในการสูงสุดนะครับในเรื่องของข้อตกลงในการดำเนินการ
เนื่องจากว่าเป็นลักษณะเป็นเชิงพาณิชยซื้อขายของรัฐบาลกับรัฐบาลนะครับ
ก็จะต้องก็ไม่ต้องมี ฟูลพาวเวอร์ในการมอบอำนาจ
แต่ว่า จะต้องมีการ มอบในเรื่องของผู้แทนที่จะไปลงนาม

ตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานครับ
ประท้วงผิดข้อบังคับ

กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

หกสิบเก้าวงเล็บไหนครับมันต้องละเอียดท่านประธานต้อง

มันมีวงเล็บไหนคุณสอบตกไปนานมันไม่แม่นดิ

พอ

ถ้าจะไปตอบโต้กันเองผมจะไม่ให้พูดนะครับ
ชี้แจงมาว่าผิดข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าข้อไหนครับ ประธานที่เคารพครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภา

จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ข้อหกสิบเก้านะครับ
คือประเด็นเนี่ย ผม กับพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่าย
ค้านเนี่ยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีก
ลาโหม และประเด็นเนี่ย ที่ผมเนี่ยไม่ไว้วางใจท่าน
กรณีแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ว่ากองทัพเรือเนี่ย คุณไปจ่าย
แวดแทน ซี เอส โอ ซี เนี่ยสามพันล้านเนี่ย คุณไปจ่ายทำไมทั้งที่มันไม่ ไม่ไม่ ท่านยุทธพงศ์
ครับ จี ทู จี จริง จี ทู จี เก๊ ท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านยุทธพงศ์ครับ
ท่านยุทธพงศ์ท่านชี้แจงว่ารัฐมนตรีผิดข้อบังคับ

ตรงไหนชี้แจงสั้นให้ประธานได้วินิจฉัยไม่ใช่ถือโอกาสอภิปรายต่อนะครับ

ชี้แจงว่าผิดข้อบังคับตรงไหน ข้อ

ว่าจะต้องอยู่ในประเด็นที่กำลังปรึกษาหารือกัน
แล้วก็ต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซาก
เพราะว่าผมไม่ได้ถามท่านนะครับว่าไปมอบอำนาจมี full power ไหม

ผมถามว่าคุณไปคุณไปจ่ายแวดแทนเขาทำไมสามพันล้านอะ ประธานวินิจฉัย

คุณไม่จ่ายทันแล้วสุดท้ายคุณก็จะไปเอาเอาแวดคืน
เหมือนกับบิ๊กฆาตการที่เพิ่งติดคุกไปไงเมื่อสิบ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ประธานวินิจฉัยได้แล้วครับ นะครับ
ท่าน คือประธานวินิจฉัยนะครับ
ท่านยุทธพงศ์นั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ
ผมก็คุณพูดไม่หยุดผมจะวินิจฉัยได้ยังไง
นั่งเถอะครับเดี๋ยวผมจะวินิจฉัยนะครับ

ประธานวินิจฉัยนะครับว่า
ขณะนี้เป็นการชี้แจงของ รัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นนะครับผมถือว่าท่านรัฐมนตรียังไม่ผิดข้อบังคับ

ขณะที่ท่านสมาชิกได้ กล่าวหาท่านนายก
กล่าวหาถึงรัฐมนตรี ถึงกระทรวงกลาโหม
ท่านลำตีก็นั่งฟัง ท่านนายกก็นั่งฟัง
ฉะนั้นพอท่านชี้แจงเราก็ลองฟัง
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่
มันไม่จำเป็นต้องไปตอบตรงกับคำถาม
หรือตอบตรงกับที่เราต้องการทุกอย่างนะครับ
มันเป็นสิทธิ์ที่ รัฐมนตรีชี้แจง ก็ได้ไม่ชี้แจงก็ได้ นะครับ
เป็นสิทธิ์ของของนายกเป็นสิทธิ์ของรัฐมนตรี
ฉะนั้น เราไม่ใช่เวทีต้องมาคาดคั้นกันนะครับท่าน
ก็ลองฟังท่านรัฐมนตรีชี้แจงไปก่อนนะครับ
เชิญท่านตีครับไม่ได้ผิดข้อบังคับเชิญครับ

เปิดว่าท่านสมาชิกบอกว่าเก๊ผมก็พยายามจะชี้แจงว่า
สิ่งต่างที่ดำเนินการมาในเรื่องของการลงนามสัญญานั้นเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ
แล้วก็มีหน่วยต่างนั้นก็ได้มีการตรวจสอบแต่ละ ขั้นตอนนะครับ
เพราะฉะนั้นในลักษณะของเรือแต่ละประเภทนั้นก็จะมีแตกต่างกัน
เรือยกพลขึ้นบกเรือช่วยรบเรือฟรีเกตนะครับเรือลาดตระเวนไกลฝั่ง
ใกล้ฝั่งเพราะฉะนั้นเรือช่วยรบเนี่ยก็จะมีระบบอาวุธที่ป้องกันตนเองได้เท่านั้น
แล้วก็ที่เรื่องของไปกับจีนนั้นเนื่องจากว่าเป็นวิประเทศด้วยกัน
แล้วก็คณะกรรมการทหารจีนกับกองทัพเรือก็ได้มีการหาลือกัน
ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของแวดที่ที่ที่ ท่านบรรณาถามนะก็เรียนว่า
ในเรื่องของแวดนั้น โรงงานวัตถุระเบิดนะครับที่ที่ดังกล่าวนั้นก็เสียแวดเช่นเดียวกัน
ก็เป็นเพียงวิธีการจัดซื้อหรือจัดจ้างนะครับโดยมีรัฐบาลของคู่สัญญา
ข้อตกลงจ้างเป็นผู้รับประกันความสำเร็จรวมทั้งการสนุนอื่น
จากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นเรื่องของการให้การสนับสนุนการฝึกกำลังพลหลักยุทธวิธี
จากกองทัพเรือ ของจีนนะครับส่วนการจัดซื้อในราคาแวตด้วยนั้นถือว่าเป็นไปตามประมวลรัชดากร หมวดสี่
ภาษีมูลค่าเพิ่มมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสองนะครับการกระทำที่ต้องเสียภาษีมูลเพิ่มวงเล็บสองนะ
การนำเข้าสินค้าโดยผู้นำเข้าการให้บริการราชจักร
ซึ่งหมายถึงบริการที่ทำในราชจักร
โดยไม่คำนึงว่าการใช้บริการนั้นอยู่ในต่างประเทศหรือในราชอาณาจักร

และได้มีการใช้บริการนั้นในราชอาณาจักร
ให้ถือว่าการให้บริการนั้นเป็นการให้บริการในราชอาณาจักร

เรื่องของการจัดซื้อในราคารวมแวดดังกล่าวนั้น
ถือเป็นการกระทำให้ประเทศได้รับประโยชน์นะครับ
ซึ่งสามารถดำเนินการได้ในสองลักษณะคือ
หรือบริษัทนำเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งกระทรวงการคลังเอง
ต้องขออนุญาตเรียนว่าเนื่องจากว่าบริษัทไม่ได้จดทะเบียนภาษีควบในประเทศไทย
นะตรงนี้กองทัพเรือก็หักไว้นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งไปที่ ส่วนคลังนะครับ
อันนี้ก็มีหนังสือกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงมาเมื่อ ยี่สิบแปดตุลาสองห้าสามหกครับ
เป็นแนวทางการดำเนินการครับ ครับในส่วนอื่นๆขออนุญาตกลับเรียน
ท่านประธานยังท่านสมาชิกครับในการดำเนินการของในส่วนของกระทรวงกลาโหม
จริงในช่วงสถานการณ์โควิดนั้นได้มีการดำเนินการในหลายเรื่องนะครับ
ถ้าผมมีโอกาสได้ได้รับมอบหมายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงของผม
จะได้กลับเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกได้ทราบว่า
ในช่วงสถานการณ์โควิดนั้นกระทรวงกลาโหมก็ได้พยายามที่จะใช้ กำลังพล
ใช้เครื่องมือต่างในการที่สนับสนุนในการแก้ไขสถานการณ์โควิดนะครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนได้ อยู่อย่างเป็นสุขแล้วก็มีความปลอดภัยครับ

ขอใช้สิทธิ์นิดเดียวครับท่านประธานครับ ท่านรองนายก

พูดมาเยอะแล้วนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็ ท่านท่านประธานครับ
ขออนุญาตสั้นนิดเดียวครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม
เอา สั้นๆนะ ครับ สั้นๆนะครับ ผม ขอ ใช้สิทธิ์ตามข้อหกสิบเก้าครับ
คือการอภิปรายเนี่ยมันต้องอยู่ในประเด็นนะครับที่กำลังมีการหารือกัน
แล้วก็ในยติที่พักร่วมฝ่ายค้านเนี่ยได้ขอเปิดอภิปรายไม่วางใจ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ คือ ท่านพลเอกชัยชาญเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามเนี่ย
ท่านบอกว่าการจ่ายแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประเทศได้ประโยชน์เนี่ยผมสั้นๆนิดเดียวครับ
มันไม่ใช่ ซี เอส โอ ซี เป็นคนจ่ายกองทัพเรือเนี่ยจ่ายให้กับรัฐบาลไทย
แล้วมันจะได้ประโยชน์ยังไง ท่านลำตีกลาช่วยกลาโหมเนี่ย
กล่าวความเท็จในสภาขอบคุณครับ ครับเท็จจริงยังไง
มันก็พิสูจน์กันในสภาไม่ได้แล้วครับก็ให้ท่านสมาชิกเป็นผู้ตัดสินในวันโหวต
หรือให้ประชาชนเป็นคนตัดสินในวันเลือกตั้งนะครับ เอ่อ